คุณผู้ชมครับในวันนี้เป็นวันที่
ของการดำเนินพระราชพิธี
ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลสวดพระอภิษฐรรมพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช

ซึ่งตั้งแต่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมา
ทางสำนักพระราชวังก็เปิดให้ประชาชนเนี่ย
สามารถเข้าไปกราบถอยบังคมพระบรมศพได้

ถึงแม้ว่าจะเป็นวันธรรมดาวันทำงาน

ก็ไปรอที่จะเข้าแถวกราบถวายบังคมพระบรมศพ

วันนี้ลงพื้นที่ตรวจสอบความเรียบร้อยด้วยตัวเองเลยนะครับ
แล้วก็ยืนยันว่าหมื่นกว่าคนที่รอต่อแถวอยู่เนี่ย
ได้เข้าไปกราบถวายบังคมพระบรมศพอย่างแน่นอน

ประชาชนที่เดินเท้ามาจากต่างจังหวัดบางส่วน
เดินทางมาถึงพระบรมมหาราชวัง

ที่สามารถทำตามความตั้งใจของตัวเองได้ประสบผลสำเร็จค่ะ
เจ้าหน้าที่ทำการปล่อยแถวประชาชนที่ต่อคิวบนถนนหน้าพระธาตุ

เพื่อกราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าอย่างต่อเนื่อง
เพราะแม้จะเป็นวันธรรมดาแต่มีประชาชนเดินทางมาอย่างไม่ขาดสาย
โดยเจ้าหน้าที่แจ้งยอดประชาชนที่เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ
เมื่อเวลา สิบแปด นาฬิกาที่ผ่านมามีจำนวนทั้งสิ้น สองหมื่นห้าร้อยสี่สิบสอง คน
นายสันเพชรสังแก้วอายุ สิบเก้า ปี ใช้เวลา สิบหก วันกับอีก สาม ชั่วโมง
เดินวิ่งจากอำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
มาถึงท้องสนามหลวงเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมา
เพื่อจะได้อยู่ใกล้ชิดในหลวงรัชกาลที่เก้าสักครั้งหนึ่งในชีวิตค่ะ ครั้งหนึ่งก็ในชีวิตพ่อเราได้ทำมามากแล้ว ผมจะเดินวิ่งเพื่อเพื่อถวายพระราชกุศลให้ในหลวง แต่พ่อพ่อของของเราไม่
ไม่ได้ไปไหนจะอยู่ในใจเราพวกเราตลอดไป รู้สึกเสียใจแล้วก็ก็เสียใจแล้วดีใจครับที่มาได้มาถึงผมไม่คิดเลยว่าจะจะเดินวิ่งมาจากนครมาถึงกรุงเทพได้ครับ
ควรสามชั่วโมงสามสิบนาทีครับ
อยากให้พ่อหลวงอยู่ในในใจพวกเราตลอดไปไม่อยากให้พ่อหลวงไปไหนครับ
เช่นเดียวกับนายตาคำเถิงอ้อมชาวจังหวัดสาแก้ว
ใช้เวลาเดินเท้าห้าวันมากราบถวายบังคมพระบรมศพ
ภายหลังฝันว่าในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จพระราชดำเนิน
มาหาที่บ้านพร้อมตั้งมั่นจะทำความดีถวายพระองค์ค่ะ
คิดว่าต้องเดินเพื่อพ่อ
ก็ดีใจว่าเดินตามทางมาเนี่ย
พี่น้องทุกคนพาไม่มากราบพ่อด้วย

ตอนถึงอนุสาวรีนี่กลัวไม่ถึงรีบเดินอย่างเร็วเลย

ผมก็จะทำตามที่ท่านสั่งไว้ว่าเราต้องทำเป็นคนดีของบ้านเมือง
ดูลูกหลานเราเป็นตัวอย่างท่านท่านเดินไป
เราต้องบอกให้ลูกเราทุกคน ให้รักษาแผ่นดินไทยด้วย
ด้านพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ลงพื้นที่ตรวจความเรียบร้อยบริเวณรอบท้องสนามหลวง
ระบุว่าภาพรวมเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
ซึ่งขณะนี้เหลือประชาชนที่รอต่อคิวอยู่ประมาณ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น คน
แต่คาดว่าประมาณ ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา
ก็น่าจะได้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพทั้งหมดค่ะ
สำหรับประชาชนที่ต้องการพักค้างคืนนะคะ
สามารถมาลงทะเบียนพักค้างคืนตามสถานที่ที่กรุงเทพมหานครจัดเตรียมไว้ได้
บริเวณเต็นท์ของกองอำนวยการร่วมตั้งอยู่กลางท้องสนามหลวงค่ะ
รพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากท้องสนามหลวงค่ะ